เคยเปิดน้ำปล่อยเข้าบ้านให้ท่วมเละเทะไปแล้วใช่ไหม

เอากระดาษมา

ก่อนหนี้ไว้กลับมาใช้หนี้

นี่แค่สองแผ่นแปะเป็นสิบแผ่นครับ

นี่แหละครับที่บางบัวทองนนทบุรี โอ้โหดูดูสิบ้านหลังนั้นน่ะที่แปะใช่ไหม แปะเป็นสิบ
เลย ข้อความทวงหนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะ เฮ้ยแต่อันนี้แต่อันนี้มันทำให้ประจานมันทำให้อับอายนะเนี่ย เออ ถ้าเป็นอันนี้เป็นการทวงหนี้ผิดกฎหมาย ทีมข่าวสอบถามนางสาวสิริวัลอายุยี่สิบเก้าปีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า

ต้นปีก็หายไปสักกี่เดือนแล้วล่ะนี่ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ
ตลอดระยะเวลาเกือบหกเดือนที่ผ่านมานะครับ
มีกลุ่มชายชะกันมาตามหามาทวงเงินเป็นระยะระยะ
ซึ่งเธอก็ทำได้แค่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนะครับ
ซึ่งเธอบอกฉันก็พูดเรื่องจริงเพราะปกตินะเจ้าของบ้านนะ
เขาจะไปธุระที่ไหนเขาจะบอกว่าป้าเพชร ฝากบ้านสองสามวันนะแล้วก็กลับ
แต่ที่หายไปจนถึงขณะนี้ยังไม่เจอตัวเลย
แล้วกระดาษข้อความทวงหนี้เนี่ยติดมาเกือบเดือนแล้วนะ
แล้วก็บอกอีกว่านะครับเธอเคยโดนกลุ่มทวงหนี้นี้
ไม่พอใจอ้าวไม่พอใจอะไรล่ะป้าไม่ใช่เจ้าหนี้
ป้าไม่ใช่ลูกหนี้เขาคือคือพอมาถามว่ารู้ไหมเจ้าของบ้านไปไหน
พวกนี้ไม่พอใจพอป้าเขาไม่รู้
บ้านนี้มาบ้างหรือเปล่าเขาไปไหนพอจะรู้ไหมหนูไม่รู้แกไป
ไหนก็ไม่บอกอ่าโอเคไม่เป็นไรน้องขอบคุณแล้วเขาก็
ไป เดี๋ยวก็เป็นผู้หญิงขับเข้ามามั่งเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็ถามน้องป้าบ้านนี้เห็นบ้างเปล่าเขามาบ้างไหมเห็นบ้างไหมลูกหลานเขาไล่มาไหมบอกไม่เห็นไม่รู้ค่ะพี่อ่าเราก็ได้ ตอบ เดี๋ยวถ้ามีมีอะไรยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็โทรหาผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ก็ได้จะได้เข้ามาดูแล
นี่แหละครับนายจักริจเสาสิรินะครับ
ไซน้อยจังหวัดนทบุรีก็มาตรวจสอบนะครับเนี่ย

ไปพูดคุยกับเพื่อนเพื่อนบ้านลูกบ้านให้ความมั่นใจนะครับ
บอกว่าถ้ามีใครคุกคามหรืออะไรก็โทรมานะครับ